คุณต้องชอบ เพราะว่าเป็นนักเลงคุณ

ส่วนใหญ่แล้วต้องมีตามมาด้วยนักเลงที่ไหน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

แขกรับเชิญเราเนี่ยนะฮะเป็นช่างปั้นพระฤษีบรมอาจารย์ศักยันต์
ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเพียบ
ที่สำคัญเนี่ยเวลาเขาศักดิ์อัคระเนี่ยนะ
เขาบอกอัคระเนี่ยสวยงามมาก

เขาเป็นคนปั้นลูกของแม่นาคพระขนงที่วัดมหาบุตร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

แล้ววันนี้ของที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะครับก็เป็นพระฤาษีนะฮะที่ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นฝีมือของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับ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
คือเมื่อหกสิบสองปีที่แล้วนะครับใบหน้าแบบไหนครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นใบหน้าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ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

คือผมทุกตนนี้เลยนะครับพูดได้อย่างเต็มปากและกล้าท้า

ไม่มีการว่ามีแบบพิมพ์

สด ตอนนี้ผมเพิ่งขึ้นมาวันซืนนี้เองครับ

คือนี่ตอนนี้ผมยังไม่ระบายสี

ครับไม่มีคนสั่งทุกคนครับ

องค์ไหนที่จะให้ผมกับมดดำฮะ

แสดงว่าไม่ได้ปั้นมาแล้วจะรอรอเจ้าของ
ส่วนเนี่ย กุมารตัวนี้ผมปั้นผมเอง

ตอนนี้นี่องค์นี้ก็สามสิบกว่าปี

อันไหนให้ มดดำอันไหนให้กัญชัยครับเนี่ยหายหมด

ร่ำเรียนแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะอาจารย์ครับ

ตอนนั้นผมได้อายุตั้งมันสิบสอง สิบสองปีช่วงนั้นนะครับ ครับ

เราไม่มีตังค์จะกินนมเนี่ย

ครับ ก็ ลุงเนี่ยแกก็ปั้นฤาษี
ไอ้เราก็เข้าไปช่วยกันนวดดิน
ครับผม เพื่อหวังจะอยากจะได้สตังค์สักสิบตังค์ยี่สิบตังค์
อยู่กับแกคลุกอย่างเงี้ยแล้วแกก็สอนลิเกด้วย

ปั้นครั้งแรกก็เจออาถรรพ์เลย

พออยากจะลองปั้นก็ไปขโมยดินของอาจารย์เนี่ย

ทีนี้ปั้นเสร็จเนี่ยผมมันยังไม่เรียบร้อย

ผมก็ไว้ที่ปลายเท้าที่ห้องที่ผมนอน

ไอ้เรารู้เท่าไม่ถึงการ
ว่าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมวลสารน่ะ
เขามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ

เราก็เอาปี๊บไปครอบ เอาไว้ไปครอบ
พอครอบไปแล้วพอตก คืนนั้นเราก็เริ่ม เพ้อเป็นไข้

แล้วก็เป็นอย่างนั้นพอเช้าก็หาย

แต่พอหกโมงเย็นเลยไปแล้ว

เขาก็เข้าไปในห้องผม
พอเข้าไปเขาก็เห็นปี๊บนี่ตั้ง

เขาก็ดันปี๊บให้ออกไป

เขาก็เห็นว่าผมปั้นฤษีอยู่
ผมเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็บิดให้แห้งแล้วก็พันเอาไว้

พอเขารู้เข้าอย่างนี้เขาก็ไปบอกอาจารย์ผม

พอบอกอาจารย์อาจารย์ผมเขาก็มาดู
พอเขามาดูเขาเห็นเข้าเขาบอกเดี๋ยววันพฤหัส
ให้ไปซื้อขันสมัยก่อนนี้ขันลูมิเนียมันจะไม่มีรวดลายนะครับ
มันจะเรียบเป็นขันเรียบแล้วซื้อภาชนะขาวหนึ่งผืน
ทูบห้าเทียนห้าดอกไม้ห้าเงินหกสลึง
ให้มาขึ้นครูขึ้นขันห้า

ให้ไปรับกับแก แล้วแกก็จับมือผมเนี่ย ไปวนที่ลูกตานี่
สอนการเบิกเนตรอะไรที่สอน ให้เสร็จหมายถึง

พอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่า
ถ้าอยากจะทำอนุญาตให้ทำได้ต่อไป

ก็คือต้องเอาง่ายเหมือนกับเราจะทำอะไรต้องมีการไหว้ครูครอบครูกันก่อน

ไม่ได้คิดคิดแค่ อยากจะได้เงินอย่างเดียวนะครับ อยากได้เงิน

จะไปสุ่มสี่สุ่มห้าเอาดินตามท้องนา

เดี๋ยวนี้จอมปลวกขาวมันหายาก
ที่ตามท้องนาก็เรียกจอมปลวกแดง

ส่วนจอมปลวกขาวเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตามสวน

และคำว่าจอมปลวกนี่ไม่ใช่จอมเล็กนะครับ

ว่าเวลาที่ไปเอาดินจอมปลวกมาแล้วต้องทำ

ผมสั่งลูกน้องคนห้ามพูดว่ามีตัวไหม

นางพญาก็ตัวเดียวนะไข้กินนะครับ กัดนี่ ทำไมอะไข้กินทำไมอะ
ไข้กิน กัดครับคือเรา กัดเหรอ

แม้แต่เราพอเราขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ

มาลาด ที่เราโพรงที่เราขุดเข้าไปแล้ว
มาลาดเอาไว้แล้วพรุ่งนี้ไปดูได้แหละครับ

ดินโป่งถ้าเราก็ต้องไปแถวการบุรี

ดิน จอมไหนอะ มันจะมีรอยเล็บ

ก็คือขี้ตะไคร่นี่แหละครับ

แล้วเราก็ไปขูดเอามา นั่นเขา อ๋อเหรอ

แล้วไปตามวัดผูกคอตายไม่เอา

เป็นใบ้ครับใช้งานไม่ได้ ใช้ไม่ ได้ครับ เป็นใบ้ เป็นใบ้ ไม่ ดินศพผูกคอตายใช้ไม่ ได้ เพราะว่าจะเป็นใบ้ ใช้งานไม่ได้

ตอนที่ไปเอาดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยนะครับ

เราก็บอกแม่ธรณีเจ้าเอ่ย

เราก็ตอบไปเองว่าอยู่อยู่จ้า
สังขาตังโลกังกวิทู
ลูกจะมาขอผีดินอันนี้นะ

ดเอง พลีก็คือการบวงสรวง นะฮะแล้วก็มีเครื่องบวงสรวงการบูชา ถูกไหมครับ ใช่ครับ ต้องจัดเครื่อง

ใช่ครับที่หลุมศพนั่นแหละครับเราก็ไปพลีเอามา
พลีออกมานะฮะแล้วต้องบอกไหมครับว่ายายกะลาตากะลี
ยายกะลาตากะลีนี่คือเป็นเจ้าที่ของป่าช้า
ต้องบอกด้วย คุณมดดำยังมีเรื่องของใบไม้ที่ต้องใช้ผสมอีก ใช่สิครับ
ใบไม้ก็ต้อง เอามาไหมใบไม้เอามาเอามา ใบไม้ผมผมเอามานะ ครับ
นี่คือใบอะไรฮะ มันมีหลายอย่างหลายอย่างคือหายากที่สุดคือใบชุมแสง
ไหนฮะใบชุมแสงคือไหนครับ ไหนหายากครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่อันนี้เขาเรียกใบชุมแสง
เห็นไหมฮะเนี่ยจับมันจะเหมือนกำมะหยี่ เห็นไหม อ่า ผมจับหน่อย จะแพ้ไหม
จะเหมือนกำมะหยี่ไหมรูดนะลองรูดมันจะนิ่มเห็นไหม มีอีกไหมมีอีกไหม
พวกกรพฤกษ์ พวกกรพฤกษ์ชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ ทำไมใบนี้ถึงหายาก
แต่ใบนี้จะหายาก เพราะอันนี้ต้องไปหากลางคืน เพราะอะไรฮะ
ทำไมต้องหากลางคืน เพราะกลางวันเราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใบชุมแสง
แล้วกลางคืนเราจะรู้ได้ยังไง แสงออกจากใบไม้อันนี้ เขาจะมีแสงออก
ครับผม ครับต้อง มืด ต้องมืดมืดจะเห็นเลย ตอนนี้ถ้าอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ถ้าเกิดผมไปดูมืดๆเห็นไหม ถ้าสดๆได้เห็นเห็นชัดเลย
ศักดิ์สิทธิ์ยังไง อันนี้แหละคำว่าคำว่าชุมแสงเนี่ยคือแสงสว่าง ชุมแสง
แสงสว่างนี่คือกว่าจะได้ดินมาปั้น
กว่าจะได้วัตถุดิบที่จะมาทำทำรูปของฤษีเอ้ย
กุมารทองต้องเตรียมของเยอะขนาดนี้ วิธีการปั้นแต่ละรูป ใช่
ยังไงถึงจะแบบว่า
คืออันนี้มันเป็นจินตนาการของเรา

นะครับคำว่าเจอไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าอิทธิปฏิหารเนี่ย

คำว่าฤาษีเนี่ยท่านมีฤทธิ์แค่ฌานโลกี
ท่านไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายแค่ฌานโลกี
อย่างต้นเนี้ย เขาเรียกอะไรรู้ไหม
อัฐกดาบทคือตนเนี้ยที่เป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าองค์แรก
ที่บางคนเรียกว่าฤษีเดินดงด้วยคนจะชอบมาศักดิ์กันเยอะ
ใช่ไหมฮะตนนี้แหละครับเขาเรียกฤษีเดินดงเนี่ย
แต่ชื่อจริงคืออัฐกดาบท คืออาจารย์องค์แรกของพระพุทธเจ้าเรา
วิธีการปั้นที่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือห้ามตัน

ให้ โปร่ง ฟ้าทำอะไรเราจะได้ปลอดโปร่ง ไม่รู้ เหมือนกัน

ครับผมจะให้ดูนะครับแล้วที่คนเขาหลอกเราไม่ได้ผมจะบอกว่า
บางคนเขาปั้นตัน แล้วเขาไปขุด อืม
ใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเขาโป่ง

แต่ถ้าผมปั้นผมจะปั้นเสียนขึ้นมาก่อน

คือเราก็ต้องแกะจากข้างในด้วยกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดถูกไหมฮะ ไม่ไม่

ก็จับดินขึ้นมาสิครับดินเนี่ยเราก็จับ จับขึ้นมา

ก็ขึ้นงานขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาอย่างนี้ครับ

แล้วเราตรงไหนต้องการให้เข้าเราก็กดเข้า
อันนี้เป็นดินเจ็ดป่าช้าด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ รูปปั้นหนึ่งองค์เนี่ย ใช้เวลาปั้นนานแค่ไหน อืม งานปั้นผมต้องปั้นให้
เสร็จภายในหนึ่งวันใส่ให้ครบอาการสามสิบสองทั้งองค์ต้องให้ครบ
จะเย็นจะมืดก็ต้องให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
พอเราเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยมาแต่ง ค่อยๆแต่ง
แต่งแล้วเราก็ต้องปล่อยให้แห้งลม

ถ้าช่วงนั้นฝนตกชื้นก็ต้องทิ้งไว้นานหน่อย

ไม่เอาความร้อนใส่พระ ไม่เอาครับ

พอทำขึ้นตนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย

เราก็กำหนด อยู่แล้ว กำหนดเลยอย่างองค์นี้ชื่ออะไรฮะ
อย่างตนนี้ใช่ไหม พุทธฤาษีนารอด นารอด อ่าตนนี้ชื่ออะไร นารอด ก็เป็นชื่อ
ที่เคยได้ยินกันอยู่นะ ก็ ทั้งหมดห้าตนใหญ่ๆ

นาไร ไม่มาไรรอริงยอยักษ์ นาไร

นาไรครับไม่ใช่นาราย
อย่างตนเนี่ยครับเขาเรียกฤษีนารัย

หน้าวัวเขาเรียกฤษีตาวัว

คือตาวัวเนี่ยเป็นสองปาง
ที่สองปางเนี่ยปางแสดงฤทธิ์กับปางไม่แสดงฤทธิ์

ศรีนารอดแสดงฤทธิ์

แล้วหน้าเนื้อเราปั้นหน้าเนื้อกับตาวัวคล้ายกัน
ถ้าดูเราเราเราดูสัตว์เนี่ยเราดูกวาง
กวางเนี่ยจะมีเขาเรียกบ่อน้ำตา
หางตาเขาจะตกมันจะมีบ่อน้ำตา
ถ้าเราปั้นตาวัวไม่ใช่ใส่เขานะครับ

ตาวัวก็คือใส่ตรงเข่า

อันนี้ ฤาษี ตาวัว หน้าเป็นหน้าวัวดิครับ แต่ไม่มี เขา นะครับ และ หน้าเป็นวัวไหมฮะ อ่าหน้าเป็นหน้าแ ต่ไม่มีเขาโอเคแล้วก็เห็นบอกต้องไปเบิกเนตร เราก็ น้ำมันจันทร์ที่เราใช้ ใช่ไหม พอมาปุ๊บ น้ำมันจันทร์

เรารู้ไหมครับฤาษีตนนี้เกิดวันไหนเราก็ไม่รู้ อ้าวรู้ก็ตอน ไม่รู้แล้วทำยังไงถึงจะรู้
สิครับ อ๋อนั่นคือ คือกำเนิด ปลุกวันเกิด กำเนิดมันต้องมีครับ ใช่ไหมฮะ อ่า การใส่
ฤทธิ์ของฤาษีแต่ละแต่ละตนละฮะ ต้องใส่ ฤทธิ์ด้วย ใส่ฤทธิ์เหมือนกัน แต่
คือต้องใส่ฤทธิ์แล้วต้องให้กำเนิดก่อนว่า

อันนี้เราถือว่าปลุกเสกใส่ให้ไปแล้ว

บ้านมดดำเนี่ยอย่างน้อยก็มีพ่อแก่แล้ว

เวลาที่จะอัญเชิญฤษีหรืออัญเชิญพ่อแก่เข้าบ้าน

คือไม่ต้องยากอะไรแหละครับเราเชิญเข้าไป
แล้วก่อนเราจะเข้าบ้านให้ใครในบ้านก็ได้

ขอให้เจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทาง
เราพูดเองขอให้เปิดทาง
เราจะขอเอาพ่อแก่นี้ให้ เข้า ที่บ้าน เข้า บ้าน
แต่ที่แน่คุณมดดำคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า
เพราะฤษีเนี่ยแหละครับทำให้หลานชายนะฮะของอาจารย์เนี่ย

ใช่ เหตุการณ์เป็นยังไงตอนนี้หลานชายนั่งอยู่นะครับ

คันหน้าเบรกกระทันหันแล้วรถผมเนี่ยเบรกแล้ว หักหัว รถรถกระบะ ใช่ รถ มอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งฮะรถกระบะนะ
แล้วผมเบรกกระทันหันใช่ไหมแล้วผมว่าเบรกแล้วหักออกข้างทางออกเกาะกลางเกาะกลางเป็นหลุมไปเส้นพระรามสองครับเป็นแอ่งลงไป อืมพอเบรกเสร็จปุ๊บ อ่า
รถรถตู้อีกคันหนึ่งอัดท้าย อัดท้าย
รถผมก็ไปอัดก๊อปปี้ต้นไม้อีกทีหนึ่ง อ่าใช่ แล้ว โอ้โห
คนเดียว กี่โมงฮะตอนนั้น ก็ไปพบเพื่อนกันเนี่ยฮะ นั้นก็ประมาณ
ทุ่มแต่ก็ไม่มีใครเลยเป็นอะไรนะก็เคล็ดเคล็ดคอคอ จุกๆเฉย แต่สภาพรถนี่ยับเลย
ภาพแล้วก็กระจกแตกหน้าหลังฮะ
พอชนเสร็จใช่ไหมก็ลงมาเก็บข้าวของพวกโทรศัพท์

ก็มาเจอเบาะหลังเจอองค์ฤาษีอยู่เบาะหลังรถ
แต่ฤาษีตั้งหน้ารถนะฮะแต่ อยู่มาอยู่เบาะหลังรถ อืม
แต่ไม่มีไม่มีหัวแล้วเศียรไม่มีแล้ว
ก็นั่งหาไม่รู้เศียรหายไปไหนจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน

เหมือนพระองค์ฤาษีเนี่ยคงแบบรับแทนเราอะไรประมาณนี้ฮะ อ๋อรับ

คือจนถึงวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ คือหัวขาดหายไปเลย หาเจอ
หาเจอแต่ไม่รู้หาเจออยู่ช่วงช่วงหน้าไหนจะไม่ได้เหมือนกันนะแต่

ตอนที่ไปรู้ไหมว่ามีฤาษีอยู่ในรถด้วย

ปางรับแขกคือ ปางนี้ ใช่ไหมฮะ อ่า นั่นแหละฮะ
ใช่แต่แต่ทาสีทองทั้งองค์เลย ใช่ อ๋อ

คิดว่ารอดตายเพราะอะไร
เหมือนว่าให้หนักเป็นเบาอะเหมือนเขาคงรับแทนเราประมาณนี้ผมเชื่อประมาณ
คิดว่าเป็นที่ฤษีไหมฮะที่ทำให้หลานชายรอดตาย
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่พ่อแก่อย่างเดียวไม่ใช่ ฤาษีอย่างเดียวนะที่ปั้นกุมารทองนางกวักนี่ปั้นนะฮะรวมถึงพ่อตัวเอง เสีย ชีวิตก็มาปั้นรูปพ่อไว้ในบ้านแล้วก็ไปปั้นรูปแม่นาคพระโขนงอย่างที่คุณพระดำบอกไว้ตอนต้นรายการ นะฮะเอาไว้ที่วัดแม่นาคพระโขนงด้วย วัดมหาบุตร โอ้โครับ ครับ พ่อตัว เอง ใช่ครับวัดมหาบุตรนะ ทุกวันนี้ที่อยู่ในตู้น่ะผมเป็นคนปั้นครับ ห เอาก่อนที่เป็นแม่นาคเอาเรื่องพ่อตัวเองก่อนอารมณ์
ผมก็เผาเอง เผาเองทำเองทุกอย่าง อัฐิผมเก็บหมดผมไม่ไปลอยน้ำไม่ลอยอังคารอะไรทั้งสิ้น กระดูกพ่อถือเป็นของสูง และฤาษีทุกตนที่ผมอยู่บูชา ผมจะเอามาบรรจุหมด เอาเ อา กระดูกพ่อมาบรรจุ เสร็จแล้วผมอ๋อไม่เป็น เอากระดู กพ่อคุณ ด้วยก็ปั้นรูปพ่อผมขึ้นมารูปหนึ่ง แล้วผมก็เอาอัฐิอันเนี้ย
เข้าไป เก็บเอาไว้แล้วผมก็กราบไหว้บูชาเป็นรูปพ่อผม คุณก็คิดว่าวิญญาณพ่อยังอยู่ไหมฮะ ทำไมคุณถึงมั่นใจว่าวิญญาณพ่อยังอยู่ ก็อยู่สิครับ คนเขาเจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับ อาจารย์ เมื่อคืนดึกใครใครมานั่งอ๋อตานั่ง อืม คือพ่อตาผมยังอยู่ตอนนี้ เก้าสิบแล้ว ผมก็บอกแต่ผมบอกอ๋อ
ตาเขามานั่งเล่นผมก็จะพูดอย่างนี้ แล้วเรื่องของลูกแม่นาคล่ะฮะชื่อไอ้นายแดงใช่ไหม คือรูปแม่นาคเนี่ยเดิมทีมันอย่างนี้นะครับ เขาแตกหักมา เขา แตกหัก มาก่อนเขามีเดิม เขา อยู่แล้ว นะครับ เขาก็ไปหาคนปั้น แต่ไม่มีใครรับปั้นเพราะ เขารู้เข้าว่าเป็นรูปแม่นาคเพราะในนั้นมันมีกระดูกอยู่ด้วย คือเขา มีเดิมของเขาอยู่แล้ว เขา มีเดิมอยู่แล้ว ที่วัดมหาบุตรอ่า ทำไมกลัวอุ้ยกระดูกใคร เราก็ไม่ทราบตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นกระดูกแม่นาคหรือกระดูกใครเพราะในนั้นมันมีกระดูก
เขาก็ไปหาคนส่งเขาบอกหาคนปั้นมันได้แต่เขาไปหาคนส่งคนคนผมบอกให้ไปทางทิศเนี้ย จะมีคนปั้นอยู่ใกล้วัดเขาก็มาหาผมแล้วเขาก็ใส่ถุงปูนน่ะไอ้ถุงถุงกระดาษไอ้ ถุง ปูนซีเมนต์อย่างนั้นนะ อ่าเขาก็ใส่มาผมบอกเอานิมนต์ครับท่านเขาบอก ถ้ามันเป็น เอืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ ป็นของที่มีกระดูกมีอัฐิบอกอ๋อได้ครับของใครผมก็ถามเขาบอก เป็นของย่านาคอ๋อได้ไม่ เป็นไร ผมบอกนะเป็นของ ย่านาคอืม

คนคนคนนี้ก็ชื่อตะติ๊กเขาขายไอ้หนมเบื้องหวานน่ะเขาก็ต้องเข็นรถเขาผ่านหน้าบ้านผม เขาก็พูดคำเขาบอกว่าไหนใครบอกว่าอาจารย์เทียมนะใจดีดูดิปล่อยให้หลานนอนยุงกัดดิ้นกระเด้ากระเด้ากระเด้าอยู่นั่นเขาไปคุยอย่างเงี้ยทีนี้แฟนผมเขาก็เดินเข้าไปข้างในไปซื้อของแฟนผมก็ได้ยินเขาบอกไม่ใช่แล้วมั้ง ไม่มีนะเขาบอกมีสิก็เห็นอย่างนะ
เขาบอกลองไปดูใหม่สิ พอไปดูเขาบอกนี่แหละตัวขนาดเนี้ยขนาดเนี้ยเนี่ยที่พอมืดนอนเนี่ย
แล้วเสร็จ ผมก็เลยพูดไปบอกว่า
รู้ไหมที่เห็นเห็นเนี่ยเนี่ยฉันปั้นเนี่ย

นี่แหละคือรูปแม่นาคพระขนง อุ้ย
ตาติ๊กคนที่พูดเนี่ยเข็นรถคว่ำเลยครับ

ไม่คิดครับผมคิดแต่ค่าครู

บาท ยี่สิบหกบาทโอ้โหนี่คือคือให้เขานี่กี่ปีแล้วฮะ
คือยี่สิบกว่าปีแล้วครับ คือเรียกว่าเรื่องราวของอาจารย์เทียมคุณผู้ชมครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ
เพราะว่านอกเหนือจากการปั้นลูกของแม่นาคแล้วนะฮะปั้นเรือสีแล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีเรื่องราวของรอยสักนี่นะฮะสักเต็มตัวเลยเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยนะครับว่ารอยสักแต่ละรอยเนี่ยเข้มขลังขนาดไหน
รวมถึงนะฮะคนคนนี้เคยปราบผีที่เรียกว่าเฮี้ยนที่สุดมาแล้วถึงขั้นที่ว่าลงหน้าหนึ่งเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
นี่จอมขมังเวทของจริงนะ นี่เป็นผ้าห่อศพผีตายโหงนะครับเนี่ย
รุ่งเช้าผู้กำกับเขาจะต้องมาถามสิบเวรสิบเวรบอกว่าส่งหมดแล้ว
ก็ถามว่าแล้วไอ้คนใส่เสื้อแดงที่ยืนเกาะลูกกรงนั้นใคร
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมามูกันต่อนะครับกับมูไนท์นะครับแน่
นอนบอกแล้วว่าวันนี้อาจารย์เทียมจะ
โชว์รอยสักซะหน่อยอาจารย์ครับผมขออนุญาต
ถ้าเราไม่ใช้ถือไมค์อันนี้แต่เราใช้

คำคำว่าสักแต่ใครว่ามาคุยว่าเหนียวเหนียวอย่าไปคุย

ดีไม่ใช่ดีทั้งวันนะครับ จำไว้นะ โอ้โหเออนี่จริง

ของชีวิตคุณที่แบบเรียกว่าดวงตกถูกไหมฮะหนึ่ง ของชีวิต
ช่วงทุกคนมีทุกคนครับ

ผมไม่เคยสอนให้ลูกศิษย์ไปเป็นนักเลง
ไปอวด ไปไปไม่เอาครับ
เอาอย่างนี้นะเอออยากได้แคล้วคลาดอะไร
เล่นที่ดีที่สุดคือเล่นเมตตา

เมตตานี่ดีใช่ไหมครับเราไปไหนคนเขาไม่เกลียดเรา
เพราะเรามีเมตตา ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราไปอวดแล้วเก่งกูคงกระพันกูเหนียว
เดี๋ยวก็ต้องโดนเขาลองจนได้

สักรอยแรกนี่อายุสิบ

สมัยก่อนนี้ผมไปสักเนี่ย
สมัยนั้นทองบาทละหนึ่งร้อยสิบบาท นะครับ อุ้ย

คำว่าหนุมานก็รู้แล้วนะครับ

รอยที่สองอยู่ตรงนี้ครับตรงตะโพก

เขาเรียกพุทธคุณทางด้านอะไรบ้างครับพี่สุนี

ทั้งหมดเนี่ยไม่มีลายไม่มีลายไหนที่จะเป็นแบบลายเรียกว่ากราฟิกเลยนะ
คือเป็นลายของการลงอาคมทั้งนั้น

ที่อาจารย์แกยอมสักให้ผมเพราะเรื่องอะไรไหมครับ

ลายศักดิ์อันไหนของอาจารย์ที่อาจารย์บอกสุดยอดของสุดยอดแล้ว

อาจารย์เนี่ยไปสักยันต์มาทั้งตัวนะ
จนถึงตัวเองเนี่ยไปเรียนศักยันต์เองเลย

คือพื้นฐานผมมีจากพ่อแล้ว
ไอ้เรื่องคาถาอาคมที่ผมเชื่อเนี่ย

ผมเชื่อคำว่าคาถาอาคม

พอสอนให้เราก็ท่องจำท่องอะไร

ท่องได้อะไรได้ก็ยังทำคนอื่นไม่ได้บอกครับ

อาจารย์อาจารย์ไปศักยันต์โกอินเตอร์ที่ไหน
ผมไปที่สิงคโปร์สมัยนั้น
สิงคโปร์นี่เหรียญละสิบสามบาทครับ

ผมอาจารย์คนแรกของประเทศไทยครับ

จึงทำให้รอดชีวิตจากการถูกปล้นราวกับปฏิ

คืนสองก็ได้ยินอีก

ผมก็ต้องครูบาอาจารย์ท่าน

ครูบาอาจารย์มาบอกแล้วครั้งนั้นพอเราไม่ไป
ผมไม่ไปเขาก็ต้องเอา
รีบหาอาจารย์ด่วนขึ้นไปแทน

ไปเสร็จแล้วเขาก็ที่นั่นเขาจะ

เขาก็มีลูกจ้างมาเป็นแม่บ้าน
คอยดูแลหุงหาอาหารให้กิน

เอาพวกมาปล้นพวก อาจารย์เนี่ยทุกค้ น โอ ย

คือถ้าอาจารย์ไปอาจารย์ก็จะโดนป้น

ไม่ตายก็มาตั้งสี่คนนะครับ

อาจารย์ลูกหลานที่บ้านตอนนี้มีหลานกี่คนละ

สักครับตั้งนานกว่าเขาจะสักให้ครับ

เขากลัวผมไปแบบชอบไล่ต่อยไล่ตีกับคนอื่น
เขากลัวร้านเขาแบบจะเสียคนอย่างเงี้ยฮะ
สมัยก่อนผมเป็นคนที่เถียงพ่อเถียงแม่

อย่าดื้อกับพ่อกับแม่ก็คือว่า

ผมก็เลยอยากสัก ก็เลยเนี่ย

ขอชมหน่อย นิดๆหน่อยๆครับ

อันนี้นิดเหรอ ครับนิดเดียว

ข้างบนนั่นยันเกาะเพชรครับ ข้างบนเกาะ

ใช่ครับก็สักประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้ว

มีนิดหน่อยเหมือนกัน มีอะไรบ้าง

เมียล่ะเมียสักตรงไหนให้เมีย

มีบัวมงกุฎพระเจ้า

จับ นางมัจฉา

มี ครับ ดีเราต้องเก็บไว้ ข้างหน้าก็สักด้วย

ก็สอนสักอะไรแบบอย่างเงี้ยครับ

นี่เป็นผ้าห่อศพผีตายโหงนะครับเนี่ย
เอาผ้าห่อศพ นี่ผ้าห่อศพนี่นี่ดู

เดี๋ยวมันนั่นผมไม่อยากนั่น

อาจารย์กำลังบอกว่านี่คือใช้ผ้าห่อศพ

สมัยก่อนผมเอวเล็กผมเอวยี่สิบเจ็ด

ตอนหลังมาตอนนี้มันมันมีพุงหน่อยไม่ได้
ผมก็ต้อง ต้องให้ ครับ เนี่ยก็ เอาไม่ไม่หน่อยแล้วล่ะเยอะแล้ว

บางคนก็แบบว่าเขาบอกผีดุเหลือเกิน
นักโทษที่เข้าไปอยู่หรือคนที่ทำความผิดเข้าไปอยู่
บอก ไม่ใช่อยู่ไม่ได้เพราะเป็นอะไรโดนทรมานหรืออะไร
แต่อยู่ไม่ได้เพราะอยู่กับผีไม่ได้
ผู้ต้องขังคนนี้ถ้าถูกจับใช่ไหมครับ
ก็ครบกำหนด สี่สิบแปด ชั่วโมงเขาจะต้องเอา ขึ้นศาล ครับ
พอเข้าเลี้ยวทางซ้ายมือเข้าไป ผู้ต้องขังคนนี้ไปผูกคอตาย

เขาผูกคอตายในห้องขังเพราะห้องขังอันนี้มันมันหลบไป

ทีนี้รุ่งเช้าผู้กำกับเขาจะต้องมาถามสิบเวร
ว่าส่งผู้ต้องขังนี่ขึ้นศาลหมดหรือยัง

และไอ้คนใส่เสื้อแดงที่ยืนเกาะลูกกรงนั้นใคร
เฮียนมากวิญญาณนี้ เป็นวิญญาณผีตายโหงด้วย ครับ

แล้วผู้กำกับก็เป็นคนเจอ
ผู้กำกับเป็นคนเจอผีเองเลย
แล้วเสร็จเขาก็ไปหาพระทำแต่ก็ทำไม่ได้
พระเองก็ยังไม่เอาไม่อยู่ ไม่อยู่

เขามาที่วัดศาลาคืนมาหาเจ้าอาวาส

ครับเจ้าวาดเขาบอกให้ไปหาอาจารย์เทียม

ก็อาจารย์เทียมเขาทำทั้งสับปะเลอเขาเลือกทางทางผี

ได้ไหมผมบอกได้ แต่วันนี้ไปไม่ได้

ของเอาไว้เพราะผมจะต้องไปไหว้เขาก่อน

อาจารย์ทำพิธีต่อรองกับวิญญาณไหม
คือเข้าไปนี่ผมก็ถามว่าอยู่ห้องไหนเขาก็ชี้ห้องให้ดู
พอชี้ห้องเสร็จผมก็ถามว่าเขาชื่ออะไร
พอจดชื่อจดนามสกุลมาเสร็จ
ผมก็เข้าไปนั่งในห้องขังนั่งตรงที่เขาผูกคอตายอะ
ผมก็เอาของที่เขา ผมสั่งเขาซื้อน่ะ ให้เขาเอามา
ผมก็มาเรียกสูตรเรียกนาม เรียกนามเขา

ให้เขามานั่งกิน ให้เขามากินอาหารที่ผม
หมายถึงให้วิญญาณที่ผูกคอตายเนี่ยมากินอาหารที่เราเตรียม
ที่มานั่นแล้วผมก็เอาดินที่ผมเขี่ยมไปเนี่ย
ผมก็มาปั้นขึ้นมา ปั้นเป็นหุ่นขึ้นมา
พอทูบได้ครึ่งเล่ม ทูบได้ครึ่งเล่ม
ผมก็พูดเองว่าเออ กินอิ่มแล้วนะ
มา ให้มาลงอยู่ที่ รูปปั้นแห่งนี้

ก็ผมทำมาเสร็จแล้ว ทุกวันนี้สามารถ สืบถามได้ครับ
สองวันต่อมา เจ้าหน้าที่บอกอยู่สบายไม่มีใครเห็น

ทุกวันนี้หุ่นนั้นอยู่ที่ไหนฮะ

ไม่มีแล้วครับเพราะมาผมก็ต้องใช้กำกับเอา
คือการทำพวกนี้คำว่าสับเปลอนะครับ
ไม่ใช่สัปเหร่อจับฉลาก

พ่อผมเป็นสับปะเลอหลวง ผมเรียนจากพ่อ

ครับผมพ่อสอนหมดทุกอย่าง
คนมีวิชาทำยังไงเราจะเผาได้
อาจารย์สามารถเสกพวกหนังควายไปเข้าท้องใครได้ไหม

มีครับแต่ผมไม่ได้เรียน
การทำคนอย่าทำนะครับ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
แล้วผมไล่ผีผมไม่เคยใช้คาถาอาคมนะครับ

ผีก็คือคนคนก็คือผี
แล้วเราถามเขาเขามีความประสงค์อะไร
ผีคนที่ถูกผีเข้าเขาก็ตอบเรานั่น
เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เป็นอะไร
ไล่มาเยอะหรือยังฮะเนี่ยกี่กี่กี่คนกี่

สุดยอดจริงแล้วนี่แหละจอมขมังเวท
จริงเลยล่ะเนี่ยวันนี้ผมชอบมาก
ขอบคุณหลานๆทั้งสองคนครับ คุณพลคุณพันนะ เดี๋ยวเอานี้กลับไป
ด้วยนะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์เทียมมากๆที่
เอาละครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับมูขั้นเทพรออยู่นะครับ
กับเรื่องราวมูนะครับว่าทำยังไงนะครับ
ถึงจะได้คู่ครองที่ดีนะครับพักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ราศีที่ความรักที่ที่ผ่านมาอาจจะเลวร้าย

คือ ตุลเมษฟันธง
ดวงความรักของราศีไหนที่

คนที่เกิดในราศี

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ณเวลานี้ดวงเกี่ยวกับความรัก

กรกฎาสิงหากัญญาสามเดือนเนี้ย ดวงความรัก
ของราศีไหนที่เรียกว่า ไอ ซี ยู เลยล่ะ คนที่เกิดในราศีธนู

ถูกดาวเสาเนี่ยทับธนูเล็งมิถุน
ถ้ารักกันมากก็ขอให้ประคับประคองกันให้ดี

ภัย สร้างบุญกุศลร่วมกัน คือเอางี้ เป็นหมอดูมา ยี่สิบห้า ปีนะ ครับ
เรื่องที่ทายยากที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละ เรื่องความรักนี่แหละ ทำไมอะ ทำไมอะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่เห็นปัญหาของคนมาเยอะแยะมากมาย
แล้วแก้ยากที่สุด เป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรไหมความรัก
มันเป็นเรื่องของสันดานคน อุ้ย ยังไงฮะ
คือบางทีเขาบอกว่าต้องทำบุญตั้งแต่ชาติที่แล้วชาตินี้ถึงได้มารักกัน
ถ้ามันใช้เวลาในการเรียนรู้ ที่จะรู้ให้มันชัดเนี่ย มันก็ใช่นะ
คนเรามันต้องเรียนรู้คนเป็นคู่รักที่อาจารย์เห็นมาตลอดยี่สิบห้าปีในการเป็นโหนเนี่ย
ที่จะอยู่กันได้นะหนุ่มเป็นเพราะเป็นเพื่อนกันได้
หนุ่มกับเมย์ถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ได้นะ เป็นคู่รักกันไม่ได้หรอก

แต่ที่มันมีปัญหาแล้วฆ่ากันมันเกิดจากเหตุว่า

หนึ่งราศีธนูกับสองราศีมิถุน
เพราะอะไรสองราศีนี้ถึงโดนหนัก
ดาวเสาเนี่ยทับเรือนชะตาของคนเกิดราศีธนู
แล้วในประมาณเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยเสาพักเริ่มเดินหน้า
มันจึงเป็นสภาวะที่คนเกิดธนูเนี่ย
ถ้ามีความลับอยู่ที่แบบไม่เปิดเผยความลับมันจะเปิดเผย
เช่นมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่แต่บอกทุกคนว่าพี่มีเราคนเดียว
ความลับเปิดเผยแน่และที่สำคัญเมื่อเปิดเผยแล้วก็จะนำไปสู่
ความรุนแรงความทะเลาะเบาะแว้งการฆ่าการทำลายด้วยนะ
อันตรายเลยล่ะใช่มีถุนนี่เจออะไรบ้างฮะ
ที่มันทนมาตั้งนานแล้วไม่ใช่มันก็จะมีเกณฑ์การเลิกพัดพรากเพราะเสา
เล็งดวงชะตาคนเกิดราศี มิถุนแล้วสองเป็นโสดไม่ได้มีใคร
แต่อยู่มีคนเข้ามาแล้วก็รวบหัวรวบหางปั้มเลย
ต้องระวังให้ดี จะไปมึนไปเมาอย่างนี้เป็นต้น

อาจารย์สองราศีนี้หนึ่งท่านที่เกิดราศีธนูสองท่านที่เกิดราศีมิถุน

แก้ยังไงดีสามเดือนเนี่ยบางคนบอกขาด ความรักเหมือนจะตายเออแก้ยังไง
หนุ่ม คนมีครอบครัวแล้วตอบที ครับ ว่า
แก้ปัญหาเรื่องความรักมันแก้ง่ายไหม

แก้ปัญหาเรื่องความรักมันต้องแก้ด้วยความรักและความเข้าใจ

แล้วเมตตาไงถ้าสมมติเขาไปแล้วไปรับไปไม่กลับมาอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไง

แต่อาจารย์รู้อย่างเดียวว่าถ้าคนเราเนี่ยนะ
ดดำสมมุติว่ารักชอบพอกับใครสักคนหนึ่ง
พ่อแม่เขาเราก็รู้จัก เขาเดือดร้อนเราก็เกื้อกูล
ไมตีจิตด้วยความเคารพ ตัวเขาเราก็พาไปทำบุญ
มันยังมีเรื่องของการทำบุญร่วมกัน
มันยังมีเรื่องของแม่เขาพ่อเขาพี่เขาญาติเขาแบบนี้เลิกยาก
มีอะไรปึ้งมันจะมีคนที่จัดการให้เราเลยนะ
ทำไมไปทำกับพี่เขางั้นน่ะรับสายเขาหน่อยสิเนี่ย
เขาก็มาหาแม่เมื่อก่อนเนี่ยแม่ป่วยเขาก็มาดูแลเองอะ
ทำไมทำอย่างนี้มันจะมีคนช่วยเราเต็มเลย
ส่วนราศีที่ความรักที่ที่ผ่านมาอาจจะเลวร้าย

คือตุลเมษฟันทง
ดาวพระศดีโคจรเดินหน้าตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคม
จนถึงวันที่หกตุลาคม มัน เป็นตำแหน่งของดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าอ่าดาวพฤษฎีโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีตุล ทำไมต้องสิบแปดกรกฎาคม อ้าว วันนั้นวันเกิดผมเลย
ก็แปลว่าคนเกิดราศีตุลเมษที่ตรงข้ามกับตุลจะมีความสมหวังในความรักคู่ครองช่วยเหลือเกื้อกูล
อาจจะไม่ได้หมายถึงคู่ครองอาจจะหมายถึงญาติมิตรพวกเพื่อนสังคมดีมากนะ
พระราชดีดวงนี้โคจรอยู่ในเรือนพันธุของหนุ่มที่เรียกว่าเป็นปฐุมเกณฑ์
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง
แปลว่าสิบแปดกรกฎาคมที่หนุ่ม

จะเกิดดอกออกผลสำเร็จอย่างมากตั้งแต่
กรกฎาคมจนถึงหกตุลาคม

มีแล้วมีมากขึ้น นะนี่อืม
เพราะมันดูรายการแล้วไม่ดูให้หนุ่มไม่ได้

เพราะฉะนั้น พ่อดาวเสาทัพก็แปลว่าจะมีความทุกข์เพราะความรักในรถเสน่หา
ไม่ใช่ความรักที่เป็นคู่ร่วมชีวิต
ที่จะเป็นคนลิขิตร่วมกันมาแต่เป็นคนที่ผ่านเข้ามาถูกใจเสียดาย

ดำอยู่ราศีสิงศ์ลักษณะธนูก็ย้ายมาอยู่ราศีสิงศ

ทำให้ดาวคู่ไปเป็นวินาศคราวนี้นะแปลว่าอะไร
ราศีสิงศ์แปลว่าฉันหญิงฉันเชิดฉันไม่ตาม
เดี๋ยวก็จะมีพอหมดคนนี้คนใหม่เข้ามาโอ้ดีกว่าเก่าไม่น่าไปหลงมันอยู่เลยนะ
ก็จะมีคนใหม่มายอมยอมพักมันไปไม่เป็นไรมันอยู่ภายใต้อำนาจเรา

ราศีเมษราศีตุลจะดียังไง
ก็เมฆกระตุนก็บอกแปลว่าคู่รักช่วยเหลือเกื้อกูลมิตรช่วยเหลือเกื้อกูลคนร่วมงานได้เงินร่วมงานดี
คู่เนี่ยแปลว่าทั้งคู่รักคู่ร่วมงานอะไรสารพัดดีหมดเลย

แปลว่ามีความสุขมีความเจริญทั้งงานและความรัก

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันราศีธนูและราศีเมทุนตอนนี้ก็ต้องระวัง
ราศีเมษและราศีตุลถือว่าดี

เอางี้มีวิธีมูวิธีไหนบ้างไหมที่ทำให้คู่รักเนี่ยยิ่งรักกันมากขึ้น
ไปทำบุญควรจะต้องทำด้วยอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
อาจารย์เห็นมีอย่างเดียวนะ ที่จะทำให้ชีวิตมันดีได้ก็คือ จงร่วมกันไปทำบุญ
แต่การร่วมไปทำบุญแปลว่าจะต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องชอบแบบนี้ด้วยนะ

การจะตกลงปงใจเลือกใครสักคนมาว่าเป็นคู่รักเนี่ย
อย่าดูกันเร็วให้ดูกันถึงว่า เขาและเรามีอัธยาศัยคล้ายกัน
ไม่ใช่บอกพี่หนูอยากไปวัดไอ้แรกเออไปก็ได้วะ ต้องรู้ให้ทันว่ามันไม่ชอบ
แบบนี้ต้องทำใจด้วยว่าแบบนี้แหละคงอยู่ด้วยกันได้ไม่นานเพราะอัธยาศัยไม่ตรงกัน
แต่ถ้าเกิดว่า หนูอยากไปวัดพี่อยากไปด้วยแล้วดูเหมือนตั้งใจจริงใจและวัดปฏิบัติเขาก็ชอบแบบนี้
แบบนี้ไปด้วยกันได้ไอ้แบบนี้บุญจะมีกำลังเพราะว่าต่างคนต่างมีศรัทธา
โอเคนะครับนั่นก็คือเรื่องราวนะฮะของการทำบุญกับความรักนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูมูแปลกๆเด็ดๆส่งมาให้เราบ้างไหมฮะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหน
ถ้าของคุณเด็ดจริงเราไปเจอคุณแน่นอนหรือถ้าเรื่องราวของคุณอยากจะหาคำตอบ
คุณส่งมาตามที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์ได้เลยนะฮะตอนนี้เราขึ้นให้คุณอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผมเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่นำเสนอในวันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพนะครับต้องลาไปก่อน
กับรายการมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดานต้องมูไนท์

วัสดีฮะ